เป็นนางร้ายค่ะ พจมานจะเป็นใครซะไม่ได้ คุณเอชยาครับ บทชายกลางเป็นใครไม่ได้หรอกนอกจากผมคนเดียว ไม่จริง บ้านหลังนี้เป็นของฉัน
นี่เป็นบ้านของฉัน ฉันไม่ยอมหรอก

ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาว่า

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่

ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ

เต้นให้สุดแรง สามซ่าบางกอกสู้
กับทีมมังกรจิ๋ว
เจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับ
เพื่อนในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
พวกเรามังกร

เมื่อวานนี้น้องไมโครโฟนเปิดศึกยกที่สามไว้
ด้วยเพลงที่ใช้ความสามารถในการเอื้อนแบบลูกทุ่งไทยแท้
มากวาดคะแนนไปได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน
วันนี้น้องเอย่าตัวแทนทีมสามซ่าบางกอกคนสุดท้าย
จะเอาเพลงไหนมาออกรบเพื่อให้ทีมรักษาคะแนนนำไว้ให้ได้
ต้องมาเชียร์กันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้องได้ยกกำลังซ่า

ที่ไม่ถอยไปไหนเลยแล้วยังซ่าสู้เด็กอยู่
นั่นก็คือคณะกรรมการทั้งสามท่าน
พี่เสนาหอยน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

ไหมครับพี่หอย อ๋อช่องปากยังตึงอยู่เลยครับผม
คุณไม่เห็นนะตอนที่เจนนี่เขาส่งมาสิบไม้นะคุณสี่สิบลูกอยู่ในช่องปากผม
หนูขอโทษนะคะ ไม่เป็นไรสำหรับเจนนี่
นี่คือความสนุกสนานนะครับครึ่งแรกในยกที่สาม
ตอนนี้ครึ่งหลังก็ต้องมาแก้เกมกันผมไม่รู้ว่าเขายังมีอารมณ์สนุกและซ่ากับพวกเราอยู่ไหมนะครับ
เดี๋ยวไปดูในห้องเด็กซ่ากันหน่อยครับ
ฮัลโหลห้องเด็กซ่าสวัสดีครับ
ครับ ครับผมพ่อเอครับ ครับลูกแซก

พ่อตัวคนเดียวลูกตั้งหกคนนะครับเลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ
ถ้ามีน้องแป้งมาเลี้ยงช่วยสักคนนี่น่าจะดีเลยครับผม
เอางี้เอาวันนี้เลยเห็นนะลูกนะวันนี้แป้งไม่ว่างช่วยเลี้ยงไปก่อนนะลูกนะคุณพ่อลูกหก
เอาล่ะแต่เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะเดี๋ยวต้องส่งหนึ่งคนขึ้นมานะครับ
นี่เลยครับน้องเอย่าครับผม

เขาคิดแก้เกมกันแล้วใช่ไหมลูกแซค

แล้วเราได้ให้คำปรึกษาอะไรน้องเอย่าบ้าง

อย่างเช่น ตอนนี้น่าจะลืมไปหมดแล้วครับเพราะว่าวิ่งเล่นน่ะลืมไปหมดแล้วครับ

เอาล่ะบอกให้น้องยาย่าเตรียมตัวนะครับขอบคุณห้องเด็กซ่า

เอางี้ดีกว่าพี่หอยอยากไปเป็นพี่เลี้ยงเปลี่ยนกับแซคบ้างไหมล่ะครับ

ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงยกที่สามแล้วนะครับ
แล้วก็ยกนี้เหลือน้องเอย่าเพียงคนเดียวนะครับ
น้องเอย่าจะเลือกแผ่นอะไรไปสู้กับพี่ไมโครโฟนครับ
หนูจะร้องเพลงเร็วค่ะ เพราะว่าหนูเน้นความสนุกเป็นหลักค่ะ

ครับอย่างนั้นพี่แซคขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเอย่านะครับ
กวาดคะแนนจากกรรมการมาให้ได้นะครับผม ค่ะ สาม
วู้
วัยของเขาเนอะเขาน่ารักแบบสดใสอยู่แล้วนะ
แล้วพอมาใส่กระปุ้งกระโปรงแบบนี้ดูงามจริงเลยลูก

อย่าไปรู้จักมูลนิธินี้ได้ยังไงลูก
เพราะว่าคุณแม่เป็นคนแนะนำให้หนูรู้จักครับ
เวลาวันเกิดหนูแม่พาหนูไปช่วยเหลือคนอื่นทุกที่เลยค่ะ เหรอ

หน้าตาเหมือนคุณแม่นี่เอง
คุณแม่พาน้องเอย่าไปทำบุญเหรอครับ
คือปกติอะเขาจะเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะ
คือทุกวันเอย่าจะต้องตื่นใส่บาตร

แล้วก็ช่วงทุกวันเกิดเขา
เราก็จะพาไปบ้านเด็กกำพร้าบ้างหลาย ๆ ที่
บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนบ้าง
เขาก็จะแบบเอ่อสงสารเวลาเห็น

น้องพวกนี้อาจจะไม่มีโอกาสเหมือนเอย่านะ

ไปให้โอกาสเขาไปร้องเพลงเขาฟังบ้าง

ก็จะเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแม่ครับ

หนูไปสอนเต้นเพลงจะเลิกคุยทั้งอำเภอค่ะ

แล้วเพื่อนก็เรียนเต้นกับหนูอย่างนี้เหรอลูกเหรอ?
เพื่อนก็ยืนเต้นกันใหญ่เลยค่ะ

เอาดิที่หนูไปสอนเต้นมาลูก
แล้วตอนที่หนูไปสอนในมูลนิธิเนี่ยลูกคือเพื่อนสนุกไหม?

จากชอบเต้นแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ายังชอบเป็นนักแสดงด้วยเหรอลูก
หนูชอบแสดงชอบแสดงละครค่ะ

แม่ครับจริงแล้วน้องเอย่าเนี่ยเขามีผลงานการแสดงอะไรบ้างครับ

แล้วก็เล่นหนังภาพยนตร์เรื่องขุนแผนฟ้าฟื้น
เล่นเป็นแอนนาเบลเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคุณแผนฟ้าฟื้นนี่ก็จะต้องเห็นน้องเอย่าอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม

แต่งซะหนูกลัวตัวเองเลย
เอย่าถ้าอย่างนั้นเราก็อยากเล่นละครอยู่ไหม
หนูอยากเล่นเป็นนางร้ายค่ะ
คุณแม่ นางร้ายเนี่ยต้องเล่นยังไงต้องทำหูทำตาเล่นยังไงอะครับ
อาจารย์แม่ไม่ทราบจริงๆเพราะว่า

เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นสีหน้าน้องเลยน้อง
หันมาทำงี้เนี่ย

มา เออพี่หอยเชิญเลยครับเชิญเชิญ

ชะลอไม่มีเอาชลาไปก่อนนะครับผม พจมาน
เอาจริงๆเดี๋ยว เอาจริงๆนะเมื่อกี้เนี้ยคิดว่าเป็นชายกลางเต็มที่เลย อ่าบอกได้เลยว่า
บทชายกลางเป็นใครไม่ได้หรอกนอกจากผมคนเดียว
ถ้าอย่างนั้นฉากนี้เป็นฉากที่หญิงแม่แล้วก็หญิงเล็กเนี่ยนะฮะ
จะไล่พจมานออกจากบ้าน แม่พอเปิดซีนมาด่าเลย
แล้วนี่ผสมลงด่าเลยเพื่อที่จะไล่คนนี้ออก
เราก็ไม่อยากให้พี่พจมานออกจากบ้านส่วนชายกลาง นิ่ง ๆ ไว้เรา
นี่นางพจมาน

น้อง น้องน้อง
น้องจะเอาตุ๊กตาทองไปเหรอครับเนี่ย ทำไมอะครับ
บอกคุณเป็นผู้กำกับก็ผมก็เล่นเต็มที่

นี่นางพจมาน คนอย่างแก

คนอย่างแกไม่สมควรที่อยู่บ้านสายทอง

และเอาเสื้อผ้าฉันไปซักก่อนนะ

ครับครับคำเดียว
ฉันเห็นด้วย ฉันเห็นด้วยดีด่าต่อไล่ออกไป ฉันเห็นด้วย
เก็บของแกออกไปให้หมดนะเป็นเสนียดที่บ้านฉัน

ต่อเลย และอย่าให้ฉันมาเห็นหน้าอีกนะ
คุณแม่คะแต่ บ้านนี้เป็นของหนูนะคะ
แม่คะแต่บ้านนี้เป็นของนุย นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยว เมื่อกี้ยังอยู่นนทบุรี
เลี้ยวไปปักใต้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เวอร์ชันใหม่

ก่อนเร็วเร็วเร็ว

วันนี้ จะพูด

หนีได้ยังไง ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยค่ะ เอาละครับ
บ
วันนี้นะครับ พี่ชายกลางเอา

ก่อนแล้วค่อยรับประทานพร้อมกันนะครับ ไม่ ผมขอดมกลิ่นได้ไหมครับ

ผม ขอให้ดมก่อนดมก่อน โอเคโอเคลูก
อย่าวันนี้หนูจะต้องเป็นคนสุดท้าย

จะเอามาสู้กับพี่เขาคือเพลงอะไรลูก ห่อให้ด้วยเพลงจัง ห่อให้ด้วยค่ะ
หวะนะครับซึ่งเป็นเพลงของพี่ยุ้ยใช่ไหม

เพลงนี้ คิดว่าเตรียมตัวมาดีแค่ไหน
เต็มที่เกินร้อยเลยค่ะ อืม
อย่างนั้นมาดูความซ่าของน้องเอย่านะครับ

ลูกไข่ลั่นไข่ละพอลาลาอะหอให้ดู อยากฟังพี่หอยค่ะ
น้องเอย่าจากทีมสามซ่าบางกอกใช้กลยุทธ์เอาเพลงเร็วเข้าสู้กับเพลงช้าที่ไมโครโฟนได้ร้องไว้เมื่อตอนที่แล้วแผนนี้จะสำเร็จหรือไม่มาติดตามกันต่อได้เลยครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องเอย่าอายุ แปด ปี จากทีมสามซ่าบางกอกกรุงเทพมหานครค่ะ
หนูเป็นคนน่ารักสดใสร่าเริง เรียบร้อย

ปีนี้หนูเลยได้รู้จักมูลนิธิบ้านพระพร
หนูไปสอนน้องเขาเต้นค่ะ
น้องๆก็เต้นกับหนูกันใหญ่เลยค่ะ
หนูเห็นน้องเขาเต้นกันอย่างมีความสุขมากเลยค่ะ
หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่หนูทำได้เต็มที่ค่ะ
วันนี้น้องญาญ่ามาทำเพื่อเด็กๆ มูลนิธิบ้านพระพร

ห่อให้ด้วย
น่ารักน่า
ทั้งทั้งกายฉันโลดี
หล่อได้หล่อหลายใช่เล่
ครั้นจะเห็นก็อายคนเห็นบังเอิญเราเป็น
เป็นผู้หญิงเสียด้วย ขอ ขอเสียหายห่วงจะซื้อควง
ดคอ อ้าวขอ

เป็นยังไงบ้างลูกจบไปแล้วกับการแสดงของเรา
โล่งมากเลยค่ะ
ทำไมลูกมันเป็นยังไงถึงได้โล่งมากเลย

ตอนแรกมันตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เชื่อไหมลูกว่าน้ำทรงน้ำเสียงหนูคือทำได้สุดยอดจริงเลยนะ
แต่วันนี้จะถูกใจคณะกรรมการแค่ไหนต้องไปฟังจากคณะกรรมการก่อน
อยากฟังใครพูดก่อนหนูอยากฟังใคร
แม่สุค่ะ แม่สุ

อยากฟังคุณหญิงแม่ค่ะพูดแบบแบบหญิงเลย
อยากฟังคุณหญิงแม่ค่ะ กรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วยอยากฟังคุณ
หญิงแม่ค่ะ อยากฟังผู้หญิง
อยากบอกว่าสิ่งที่หนูอยากเป็นนะลูก

พอฟังหนูร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้

การแสดงที่ทดสอบไปก่อนหน้านั้นก็ confirm ระดับหนึ่งแล้ว
แต่พอร้องเพลงนี้โอ้โหเสียงหนูนี่มันปรี๊ดมันแป่นมัน

ล้อหล่อไอ้หอยด้วย ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยเอ้าห่อให้ด้วย ลูกไข่ลั่นไข่ละพอลาลาอะห่อให้ด้วย แบบเนาะ นี่ถ้าสมมติมีบะหมี่มาขายแล้วพูดอย่างนี้
บะหมี่ปั่นจักรยานหนีเลยนะ
คือคือคือถ้าไม่ห่อให้ฉันจะกรี๊ดที่บ้านแตกอะ
ฟิลเขาประมาณนั้นน่ะ ต้องห่อให้ด้วยเลยอะ
เก่งมากแล้วเสียงเขากว้างด้วยนะ
ต่ำเขาก็ต่ำถึงสูงก็สูงได้ด้วยอะเหรอ
เพลงนี้ไม่ใช่ร้องง่ายนะแต่แต่เอย่าเอาอยู่มากเลยลูก

นี่คือเสียงของพี่สุนารีนะครับ

อยากฟังพี่หอยค่ะ หนูร้องไปยังไงคะ

เพลงนี้ถ้าร้องไม่สนุก

ทำให้พวกเราสนุกแล้วก็น่ารัก

ดูเขาเต้นดูเขาร้องแล้วมันน่ารักดี
จริงแล้วถ้าน้องคิดจะเป็นอะไรก็แล้วแต่

ถึงจะเรียกว่านักแสดงจริงนะครับ
แล้วน้องมีความสุขเป็นให้เต็มที่ครับ

ขอบคุณพี่หอยมากครับ อีกหนึ่งท่านพี่สาวแสนสวยพี่เจนนี่

แข่งขันรู้สึกว่าน้องมาโชว์นะคะ

แล้วก็การที่แบบกล้าแสดงออกได้
ขนาดนี้มีการพูดหยอกล้อพี่หอยด้วยพูดขอเสียงคนดู คือถ้าเป็นศิลปินเนี่ยคือเตรียมทำเพลงได้เลย เพราะว่าการแสดงหน้าเวทีน่ะผ่านแล้ว นะคะ แล้วก็คือเมื่อกี้พี่เจนนี่ไม่สามารถละสายตาไปไหนได้เลย เพราะมันน่ารักมาก ๆ กับการ entertain ที่ดูจริงใจมีเสียงแหลมๆมันเหมาะกับเพลงมากคู่นี้ อืม
นะลูกนะ เอาล่ะหมดหน้าที่ของน้องเอย่าแล้วนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการทั้งสามท่านแล้วครับว่า

แต่ก่อนที่จะลงคะแนนให้กับน้องเอย่านะครับ
มาพบกับทีมเด็กซ่าทั้งสองทีมบนเวทีซ่า

มาลูกมามามา
คุณแซคนั่งประจำที่ก่อนครับขอบคุณมากครับ

แซคมีอะไรอยากจะให้กำลังใจน้องทั้งสองคน
สิ่งที่ลูกทั้งสองคน ทำอยู่ไม่ใช่แค่เป็นการร้องเพลงนะครับผม
เป็นการที่ช่วยเหลือบ้านเกิดของตัวเองนะครับผม
แล้วก็การแข่งขันมันมันมีอยู่แล้ว

แต่จงจำไว้เลยว่า ลูกทั้งสองคนเป็นที่หนึ่งในใจพ่อเสมอลูก
ขอบคุณพี่แต๊กมากครับ

ถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการทั้งสามท่าน
จะให้คะแนนกับน้องเอย่าในบทเพลงห่อให้ด้วย
กรรมการแต่ละท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนนนะครับ
คะแนนเต็มเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
อย่าลืมนะครับว่าน้องไมโครโฟนมีคะแนนอยู่ในมือแล้ว

คณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้น้องเอย่ากี่คะแนนครับ
อย่าคิดว่าเราเป็นแฟนกันอะ มันคือการแสดงนะทุกคน ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยเอาห่อให้ด้วยลูกไข่ลั่นไข่ละพอล่าล่าอะห่อให้ด้วย ลีลา
การร้องการเต้นของเอย่าทำ

และน้องที่ห้องเด็กซ่า
สนุกกันทุกคนแบบนี้
กรรมการจะใจอ่อนให้คะแนนเท่าไรกัน
ต้องมาลุ้นครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านจะให้น้องเอย่า กี่คะแนนครับ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ

และ
แนนของน้องเอย่าคือ
ดีที่สุดแล้วพี่เอย่าเออ ทุกคนผมมีแฟนอยู่แล้วน่ะอย่าคิดว่าอย่าคิดว่าเราเป็นแฟนกันน่ะมันคือการแสดงนะทุกคน
เอาตรงๆนะไม่ได้มีอะไรถามเขาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
มังกรจิ๋วเจ้าพญาจากนครสวรรค์ยี่สิบเจ็ดคะแนน
และสามซ่าบางกอกก็มีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนน
เพราะฉะนั้นในวันนี้ในยกที่สามทั้งสองทีมเสมอกันนะครับ
และวันนี้นะครับทั้งสองทีมนะครับได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกที่สามนะครับ
ร่วมกันทั้งสองทีมเลยเป็นจำนวนเงินห้าพันบาท
น้องเอย่าใช้ความน่ารักสดใส
ขวาคะแนนไปได้เท่ากับน้องไมโครโฟนคือยี่สิบเจ็ดคะแนน
ครับผมการแข่งขันในยกที่สามก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ

ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยทำเต็มที่แล้วครับ

คะแนนก็เลยต้องออกมาเสมอกันเป็นของธรรมดาครับ

เพราะฉะนั้นแล้วก็สนุกด้วยแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ
เพิ่งผ่านไปได้แค่สามยกเองนะครับผม

เขาบอกว่ากองทัพมันต้องเดินในท้องนะครับผม

ลุยรับประทานอาหารเลยครับ

การแข่งขันในยกที่สามนี้
เรียกได้ว่ากินกันไม่ลง
ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดในยกนี้
จึงมีผู้ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายคือ
โรงเรียนวิชาวดีจากจังหวัดนครสวรรค์
และมูลนิธิบ้านพระพร

ยังเหลือการแข่งขันอีกแปดยก
ใครจะขวาทุนได้มากกว่ากัน
ต้องติดตามเชียร์กันได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

นี่เต้นแจ๊สแดนหรือหนังตะลุงฮะเมื่อกี้

ผีเสื้อใจร้าย
ดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาทร
พิษความเหงาจากหั
วใจ